ว่าวทำได้ไม่ยากราคาไม่แพงจึงนิยมทำเล่นกันทั่วไป
โครงว่าวประกอบด้วยไม้อกคือโครงแนวตั้งและไม้ปีกคือโครงแนวขวาง
และต้องใช้ไม้ไผ่สีสุกเท่านั้นเพราะเหนียวทนไม่หักง่าย
เริ่มจากการเหลาไม้ไผ่หากไม้คดให้นำมาลนไฟแล้วทาด้วยน้ำตาลปี๊บ
แล้วดัดให้ตรงทั้งสองท่อนจากนั้นจึงเหลาให้เรียวตามความเหมาะสม
อุปกรณ์อื่นๆก็มีกระดาษสาเชือกป่านและกาวแป้งเปียก
เมื่อใช้เชือกผูกโครงประกอบขึ้นเป็นรูปว่าวแล้ว
ควรติดกระดาษในตอนเช้าเพื่อป้องกันการขยายตัวของกระดาษ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน